กำลังแบบขึ้นไปปุ๊บเสร็จแล้ว พี่หนุ่มผู้ชายทั้งแท่งอะร้องไห้ทั้งนั้นนะขึ้นอะ ร้องไห้พี่น้ำตาซึมฮะ ใช่เพราะว่าผมกำลังขึ้นไปหอบหอบอยู่ที่ร้องไห้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเด็กสองขวบดิ้งขึ้นไปปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งปุ้งผม ผมร้องไห้เลยเด็กขึ้นไปแต่ผมขึ้นไม่ได้นะฮะ ตัวนี้แล้วก็ขึ้นยากมากครับแล้วก็ทางเป็นทางชันแต่ถ้าขึ้นเหรอ เออ อืม

เห็นก่อนแล้วเห็นตั้งแต่ขึ้นไปแล้ว

ไทยซึ่งวันนี้มีคนไปอออยู่ทางขึ้นเนี่ยเป็นหลายร้อยนะฮะ นี่รัฐมนตรีท็อปนะฮะเขาบอกก่อนหน้านี้ ขาดมาตรการรองรับจนทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพยากรธรณีที่สำคัญของประเทศและขอฝากถึงไอ้พวกมือบอลคนมือบอลเนี่ยที่ทำให้เกิดความเสียหายในครั้งนี้ว่าถ้าท่าน ขึ้นไม่ได้
มาเที่ยวดีๆไม่ได้ก็โปรดอย่ามาเลยดีกว่า นะทั้งนี้สืบเนื่องประชาชนอันนี้เป็นครั้งแรกที่ประชาชนในพื้นที่เขาบอกเขาขอร้องว่าไงรู้ป่ะ เขาขอให้ปิดด้วย นะคุณจะได้รู้ไว้ ไม่รู้ครับ อ่า
คุณทำรายการข่าวบางทีเห็นเครียดๆน่าจะได้รู้ นะครับประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขาขอให้ปิดประชาชนเนี่ยเดินทางเข้าไปในถ้ำท่องเที่ยวในถ้ำนาคาแล้วก็ไปขีดเขียนเขาไม่สบายใจของเขากัน ขอบคุณครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะไปเขียนแบบนั้นนะ เออเดี๋ยวก็รู้สามวันเจ็ดวันพอนะฮะแล้วก็ที่สำ
คัญนะไปพ่นสี แค่น้ำเอาขึ้นกันไม่ได้ไปพ่นสีที่ผนังถ้ำไปปักธูปนะฮะปักธูปนี่คือคุณหยุดเอาธูปเอาเทียนขึ้นไปเลย นะฮะ อุทยานแห่งชาติภูลังกาเนี่ยที่จริงอยู่ที่บึงกาฬด้วยอยู่ที่นครพนมด้วยเนี่ยได้ออกหนังสือประกาศเรื่องปิดถ้ำเนี่ยนะที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยว ฮะ ฮะ
แค่เอาตัวขึ้นไปข้างบนเนี่ยยังลำบากเลยใช่
สิบสอง อุทยานแห่งชาติภูลังกาพิจารณาแล้วเพื่อป้องกันมิให้เกิดเหตุการณ์ทำนองดังกล่าวจึงให้ปิดการท่องเที่ยวถ้ำ นาคา ที่พื้นที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาเป็นการ อือฮึ อืมอืม

มาปลูกทับไหมคือหรือจะเอามอสมาปลูกหรือจะทำอย่างไรแต่ว่าเราไม่อยากให้มีภาพเช่นนี้เกิดขึ้นระหว่างทางแล้วก็คงต้องขอฝาก นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับว่าในอนาคตนะครับถ้าหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้